เนื่องกันที่ภูเก็ตเลยค่ะหกล้อเบรกแตกนะคะ
คือเป็นช่วงของการขับลงเขาที่มันลาดชัน
เบรกแตกไปพุ่งชนหกล้ออีกคันนึง
ยังไม่พอค่ะไปชนรถจักรยานยนต์ไปชนรถเก๋งรวมรวมแล้วเนี่ย
ชนดะไปเลยหกคันมีผู้บาดเจ็บถึงสามรายนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าวัดสุวรรณคีรีวงศ์ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้ค่ะ

แล้วช่วงเวลาตอนช่วงเย็นรถกำลังติดเลยค่ะ

รถเยอะมากการจราจรนี่ติดขัดยาวนานเลยเมื่อวาน
ใครที่ใช้รถใช้ถนนแถวนั้นก็น่าจะเจอสภาพการจราจรที่สาหัสนะคะ
รถบรรทุกหกล้อคันที่เบรกแตกแล้วก็ไปพุ่งชนคันอื่นเนี่ยนะคะ
เป็นรถทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ดสาม ชัยภูมิ สภาพด้านหน้าพังยับค่ะ
คนขับรถคือนายบุญลมบุญพรมถูกอัดติดอยู่กับพวงมาลัยนะคะ
ส่วนหกล้ออีกคันที่ถูกพุ่งชนเนี่ยทะเบียน แปดหนึ่ง ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ภูเก็ตเป็นรถขนส่งผ้า
คันนี้เนี่ยนะคะนายบุญขออภัยนายสุทัศน์โอมพนาเป็นคนขับถูกอาติดอยู่ภายในรถเหมือนกันเลยค่ะ
ทั้งสองคนก็ต้องให้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยนะคะใช้อุปกรณ์ตัดทางนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตองกันไปทั้งคู่
นอกจากนี้มีเก๋งอีกสี่คันจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่ได้รับความเสียหายค่ะ
และมีผู้บาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยก็คือนางสาวอินทิราอยู่ดีอายุสิบเจ็ดปี
สอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะรถบรรทุกหกล้อของนายบุญโลมอะ
กำลังมุ่งหน้าจะไปหาดป่าตอง ทีนี้ตรงจุดเกิดเหตุนะคะมันเป็นทางลงเขาที่มีความลาดชัน
แล้วก็มีโค้งหักศอกด้วยเหมือนว่าเขาไม่สามารถบังคับรถให้ชะลอหรือว่าหยุดได้
รถมันก็คือเบรกแตกอะค่ะพุ่งลงเขามาเลยแล้วก็ไปชนรถหกล้อของนายสุทัศน์
แล้วก็กระเด็นไปชนรถที่สัญจรผ่านไปมาทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋งได้รับความเสียหายรวมทั้งหมด
รวมคันที่ก่อเหตุด้วยเนี่ยนะคะเจ็ดคันถ้วน
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบสวนหาข้อเท็จจริงของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ